วันนี้วันแรกนะที่กฎหมายเนี่ยมีผลบังคับใช้แบบเต็มรูปแบบ
เอาเป็นว่ากัญชาเนี่ยไม่ใช่ยาเสพติดแล้ว

แต่มันจะมีบางข้อบางส่วนที่อาจจะมีกฎหมายที่เกี่ยวข้อง

คุณสมศักดิ์เทพสุธินรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม

คุณสมศักดิ์บอกว่าหลังจากที่กฎหมายปลดล็อกกัญชาเนี่ย
นั่นเท่ากับว่ากระทรวงยุติธรรม
ที่มีส่วนเกี่ยวข้องในเรื่องของผู้ต้องหาผู้ต้องขัง

ในคดีที่เกี่ยวข้องกับกัญชา
เพราะฉะนั้นกรมราชธรรมเนี่ยตอนนี้รายงานตัวเลขผู้ต้องขังคดีกัญชามาแล้ว
มีอยู่ทั้งหมดในประเทศไทย สี่พันเจ็ดสิบห้า คน
แบ่งเป็นความผิดคดีกัญชาอย่างเดียวเลยนะ
เป็นคนที่มีความผิดคดีอื่นร่วมด้วย หนึ่งพันสี่ คน
เพราะฉะนั้นผู้ที่เป็นคดีกัญชาอย่างเดียว

นี่นะฮะหรือผู้ที่กำลังอยู่ในระหว่างการพิจารณาคดีเนี่ย
ก็จะต้องได้รับการยกฟ้องนะฮะ
แต่ใครมีความผิดในฐานความผิดอื่น

แล้วที่เป็นคดีกัญชาก็ไปลดในสัดส่วนนั้นลงไป

ส่วนปปศเนี่ยเดี๋ยวก็จะจำหน่ายออกจากสารบด้วยนะครับ
เรื่องของกัญชาที่เป็นคดียาเสพติดแล้วมีคดียึดทรัพย์อยู่เก้าสิบ
คดีคดีทรัพย์สินอีก๑๑๐ล้านบาท
ซึ่งต้องทยอยเอาของกลางเนี่ยไปดำเนินการตามขั้นตอน
ที่หน้าทันทะสถานบำบัดพิเศษกลางวันนี้นะครับท่านผู้ชมครับ

ไปรอนักโทษที่อยู่ในเรือนจำเป็นคดีกัญชา
เพราะได้ข่าวว่าเดี๋ยวจะได้รับการปล่อยตัว
และได้รับแจ้งกันทุกคนบอกว่าก็ดีใจนั่นแหละ
ที่มีการปลดล็อกกัญชาทำให้นักโทษที่ต้องคดีกัญชาก่อนหน้านี้เนี่ย
ได้กลับมาอิสระอีกครั้งหนึ่ง
ก็ขอบคุณมากค่ะถ้าไม่ถ้ารัฐบาลไม่รัฐบาลไม่ปลดล็อกก็ อีกนานนะ
เป็นแม่เราไม่ได้เห็นด้วยเลยนะ
เพราะตระกูลไม่เคยทำเสียแต่ลูกชายทำเสียหนู ทั้งดีใจทั้งเสียใจต้องเป็นเป็นบทเรียนนะนะ สี่สิบกว่าถ้าไม่บทเรียนก็ช่วยไม่ได้ค่ะ เดี๋ยวพาไปดูที่อ่างทองหน่อยคุณอรัชพร ที่อ่างทองเนี่ยมี ค่ะ
อยู่ที่ตำบลเทวราชอำเภอชายโย

เจ้าพ่อท่านเนี่ยท่านชอบกัญชา ก่อนหน้านี้ถ้าบนบานสารกล่าวด้วยกัญชาเนี่ย ค่ะ
โอ้โหสำเร็จทุกคนแต่แต่เวลามาแก้บนเนี่ยมันจะลำบาก
เพราะกัญชาเป็นยาเสพติดใช่ไหม แต่วันนี้สบายเลยฮะ ใช่ค่ะ
บนกันสบายแก้กันสบายเลย เอากัญชามาแก้บนเจ้าพ่อเลยนี่ฮะ
อ่าชาวบ้านบางคนนี่เอาบ้องสูบกัญชามาวางแก้บนสองบ้อง
กลัวท่านสูบไม่ถนัดเหรอคะ เออเอาสิ นี่กัญชาแห้ง
ก็เลยว่ากันว่าสงสัยเดี๋ยวจะมาบนกันมากขึ้น นั่นน่ะสิ
เวลาแก้บนไม่ต้องหลบหลบซ่อนซ่อนอะไรประมาณอย่างนั้น ค่ะ
ที่ขอนแก่นชาวบ้านในพื้นที่ที่ขอนแก่น
หลังจากทราบข่าววันนี้ปลดล็อกกัญชาใช่ไหม นี่ ใช่แล้ว
กัญชงกัญชาวันนี้เนี่ยปกติไม่รู้เริ่มปลูกเมื่อไหร่อะไรยังไง
คุณรัชพร นี่ปลูกโตเร็วจังเลย อุ้ยโตไวอยู่นะคะเนี่ย
เออสงสัยเป็นพืชที่โตไวหรือเปล่าปลูกปุ๊บขึ้นปั๊บ เออนี่ฮะ
คือเขาบอกบางบ้านเขาบอกเขาก็ปลูกเอาไว้นั่นแหละ
เอาไว้ทำเมนูอาหารอะไรพวกนี้ใส่ในต้มไก่ต้มปลา
ใส่ใบกัญชาปรุงไปด้วยเนี่ยรสชาติอาหารมันจะกลมกล่อมขึ้น
ไม่ได้ทำไว้สูบเพื่อแบบโอ้โห แบบแหมบันเทิงเริงลมอะไรขนาดนั้นไม่ใช่
นี่นี่โอ้โหรถน้ำใหญ่เลยอ่า อ๋ออาจจะรดน้ำเยอะเลยโตไว
ใช่ สาธารณสุขจังหวัดขอนแก่นก็ขอความร่วมมือประชาชนนะครับ เนาะ
ปลูกกัญชาไว้เนี่ยคือยังไงขอให้ท่านไปจดแจ้งด้วยนะ
ผ่านแอปพลิเคชันปลูกกันนะสอบถามข้อมูลกับสาธารณสุขใกล้บ้านท่านก็ได้
เขาจะได้มีข้อมูลเอาไว้นะแล้วเดี๋ยวเรื่องของข้อกฎหมายต่าง
มันมีบางเรื่องนั่นแหละที่จะต้องระวังกันค่ะนะ
โดยเฉพาะคำถามที่ว่าจากนี้ไปเท่ากับว่า ไปเอากัญชาเนี่ย
มาสูบมาอะไรกันใส่บ้งใส่บ้องดูดกันได้แบบเสรีสบายเลยใช่ไหม
สมมุติอยากจะเดินสูบเหมือนสูบบุหรี่ตามท้องถนนนี้ได้ใช่ไหม
เจ้าหน้าที่บอกไม่ได้นะฮะคือไม่ผิดกฎหมายเรื่องยาเสพติดก็จริง
เออแต่มันยังมีกฎหมายเรื่องอื่นอยู่อ๋อเหรอเดี๋ยวค่อยมาว่ากันกันแล้วกัน
อ่าได้เลยนะคะโอ้โหนี่คุณผู้ชมก็ส่งข้อความแสดงความคิดเห็นมากันเยอะเหมือนกันนะคะ
เนี่ยส่งเข้ามาคุยกันเรื่อย ต้อง งั้นท่านต้องรอนะ
อยู่กับเราจนจบรายการนะเรื่องกัญชาเนี่ยเดี๋ยวลงลึกให้เลย
ใช่ค่ะส่วนแอปพลิเคชันปลูกกันเขาบอกมีคำถามหนึ่ง

เขาถามว่าได้เมล็ดพันธุ์มาจากไหน ได้มาจากใครอะไรอย่างเงี้เหรอ
มาจากไหนต้องตอบด้วยนะคะคำถามนี้ ครับ